ไทยรัฐวันนี้เริ่มต้นกันที่ข่าวดีกันก่อนค่ะ

แล้วก็ประชาชนในพื้นที่หลายจังหวัด

เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน
จุดแรกที่จะพาคุณผู้ชมไปดูคือที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
ที่จังหวัดฉะเชิงเซาโดยเฉพาะที่สาลาจตุรมุก
หน้าสารกลางจังหวัดหน่วยพระราชทาน
และประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาด
แล้วก็มีการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบสารกลางจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน
อีกหนึ่งจังหวัดที่มีประชาชนร่วมกันทำความดีกันเยอะเลย
คือที่จังหวัดชัยนาศที่บึงนางลืออำเภอเมือง
ก็มีข้าราชการประชาชนแล้วก็จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
ร่วมกิจกรรมจิตอาสาประชารัฐร่วมใจ
คลองสวยน้ำใสไร้ผักตบชาวา
ก็มีประชาชนไปร่วมกันกำจัดผักตบชาวาร่วมแล้วกว่า สองพัน คนนะคะ
ร่วมกันทำความสะอาดแล้วก็ทำความดี
ซึ่งได้มีการแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วเรื่องของผักตบชวา
จนส่งผลกระทบต่อระบบสิ่งแวดล้อม
แก้ปัญหาการคมนาคมทางน้ำน้ำเน่าเสีย
แล้วก็ขวางการไหลของน้ำเพื่อเฉลิมพระเกียรติ
แด่ในหลวงรัชกาลที่สิบด้วย
ไปดูในภาคอีสานกันหน่อยนะคะนี่เลยค่ะ

ตัวแทนจากหลากหลายหน่วยงานในจังหวัด

เราทำความดีด้วยหัวใจกว่า สองร้อย คนค่ะ
ร่วมการปลูกต้นไม้เช่นต้นรวงพึ่ง
ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบ
แล้วก็พันไม้อื่นกว่า หนึ่งพัน ต้น
ในพื้นที่สวนเฉลิมพระเกียรติ
แล้วก็มีการทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบด้วย
อกจากนี้ค่ะยังได้มีการฝึกซ้อมร้องเพลง
การแสดงแสงสีเสียงตำนานพระหมอเท่า
เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกในความเป็นไทย
หวงแหนเอกลักษณ์ของชาติไทย
สร้างความตระหนักในความสำคัญของช้าง
เป็นช้างเลี้ยงแล้วก็ชาวกุยเลี้ยงช้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศาในหลวงรัชกาลที่สิบ
ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นนะคะบริเวณสาธารณะโป่งแดงสวนสาธารณะโป่งแดง

เจ้าหน้าที่จากทุกหน่วยงานประชาชนและนักเรียนกว่า หนึ่งพัน คนค่ะ
ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติด้วยการปลูกต้นไม้หลายชนิดในพื้นที่ป่า
ซึ่งมีมือเนื้อที่ป่าในกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่

พร้อมได้นิมนต์พระสงฆ์ประกอบพิธีบวชป่า
เพื่อเป็นการฟื้นฟูสภาพป่าที่เสื่อมโทรมให้กลับคืนสู่ธรรมชาติ
เป็นแหล่งอาหารของคนในชุมชนรอบป่า
ซึ่งมีทั้งหมด สิบสี่ หมู่บ้านค่ะ
ที่จังหวัดบึงการนะคะชาวบ้านในอำเภอบลุงคล้าพร้อมจิตอาสา
เราทำความดีด้วยหัวใจและเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงาน
ร่วมกันทำกิจกรรมเป็นการทำความสะอาด
และปรับปรุงภูมิทัศน์รอบตัวเมืองและสถานที่ท่องเที่ยว
หาดท่าสำรานอยู่ริมแม่น้ำโขง
นี้ก็เพื่อความสวยงามของพื้นที่
เป็นการรักษาความสะอาดของบ้านเมือง
ให้มีวินัยไม่ทิ้งขยะในที่สาธารณะ
ณะเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ
ไปดูที่เหนือที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านจากสิบหมู่บ้านในเขตเทศบาล

ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบค่ะ
เพื่อร่วมการแสดงออกถึงความจงรักพักดี
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา
ขณะที่ชาวอำเภอฝางแล้วก็จิตอาสานะคะ
ก็ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาด
แล้วก็พัฒนาสนามกีฬากลางอำเภอฝาง
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วย

นะคะที่สวนสาธารณะกลางเมืองพิศนุโลก
คณะผู้บริหารข้าราชการพนักงานเทศบาลนครพิษณุโลก
พร้อมกับประชาชนเหล่าจิตอาสา

ร่วมการปลูกต้นไม้แล้วก็พัฒนาทำความสะอาด

ก็เปรียบเสมือนปอดแห่งใหม่ของประชาชนในพื้นที่
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ